มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยกันแล้วค่ะ

ช่วงอะไรที่เราได้เต้นได้แดนแดนแดน

เต้นอย่างที่บอกนะคะได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งความสนุกไม่น่าเบื่อนะคะ

หน้าทีวีเคลียร์ให้มีพื้นที่ไว้นะคะ
และถ้าเคลียร์แล้วเราจะมาแดนส์ไปพร้อมกันเลยค่ะ

มาถึงสัปดาห์สุดท้ายของหุ่นเสียเปรียวเวอร์กันแล้วนะคะ
กับการแดนซ์ในสเต็ปที่จะทำให้คุณสาวๆสนุกไปกับการเผาผลาญไขมัน
มาวันนี้ขอเอาใจสาวๆเป็นพิเศษ

ค่ะ สวัสดีค่ะ ออยนะคะ
ก็คือเราจะใช้ อก เอว สะโพก ขาแขนไหล่
เพื่อ burn ร่างกายให้มันดูมีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะขึ้น

โอเค ลองทำตามเนาะ

ไม่ว่าจะแดนส์กันในรูปแบบไหน
เราก็ต้องมายืดกล้ามเนื้อให้เอื้อเฟื้อกับร่างกายกันก่อนนะคะ
จะได้เป็นตัวช่วยในการออกสเต็ปกันอย่างไม่เจ็บจี๊ดค่ะ
โอเค คราวนี้เรามาลอง stretching การ wave นะ

คราวนี้ลองสะบัดผมขึ้นมาเยอะที่สุด

ท่านี้ถ้าเกิดใครรู้สึกมึนหัว
ให้พักก่อนเพราะว่าหน้ามันอาจจะมืดง่าย

And ฮึบ อันเนี้ย stretch ไป
หลังแอ่นมากอึ๊บแอ่นไปอีกแอ่นไปอีก

แหมแค่ท่าวอร์มของคลาสนี้ก็ไม่ธรรมดาซะแล้วล่ะค่ะ
สะบัดบิดเอวกันสุดฤทธิ์แบบนี้

ครูเขาบอกว่าหน้าตาต้องดูดีตลอดเวลา
เดี๋ยวเรามาลองเรียนเต้นกันใน

มีหลากหลายมากใช้ทุกร่างกายเลย

ขวา ซ้ายคราวนี้ระหว่างที่สะโพกไปขวาซ้าย ขอสะโพกไปข้างหลังด้วย
แล้วมาขวา หลังแล้วมาซ้าย หลังแล้วมาขวา หลังแล้วมาซ้าย โอเค
ท่าที่สองโอเคท่านี้ง่ายมากโอเคค่ะทุกคนกางขา ทำเข่าอย่างนี้ เช็คไว้
โอเค ให้คิดว่าสะโพกเราเนี่ย เหมือนเป็นลูกโป่งหรือน้ำหรืออะไรก็ได้ที่มันเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งอย่างนี้
โอเคนะ shake ไป shake
มาต่อด้วยท่าที่สาม ท่าที่สามเนี่ย ใช้ทางร่างกายมากๆ โอเค มือนะคะ โอเค
เอามือขึ้นมาอย่างนี้ อ่า ห้ามไว้ แขนขวาไปข้างหลัง โอเค แล้วบิดมาอย่างนี้ ลงมา
ต่อไปนะคะ ท่าที่สี่อ่าท่านี้ใช้กำลังแขนนิดนึงเพื่อกระชับกล้ามเนื้อตรงนี้นิดนึงเนาะโอเค
เริ่มต้นที่ยืนกลางขานะคะ โอเค เท้ามือซ้ายเท้าสะเอวไว้ ปลายนิ้วมือลงข้างล่าง
โอเค ย่อขานิดนึง โอเค เราไม่จำเป็นต้องขนาดนี้นะคะ เราอยู่แค่นี้หนึ่งสอ
พอข้อมือปุ๊บวิธีการขยับจะเป็นอีกแบบ พอข้อศอกมันจะไปได้ใหญ่ขึ้น นะคะ ให้รู้สึกถึงข้อศอก
เอาเลยค่ะ ฝึกสเต็ปแน่นๆกันมาแล้ว ตอนนี้ลองไปทบทวนประกอบท่าทางกันตั้งแต่ท่าแรกเลยล่ะค่ะ
เริ่มต้นที่ ท่านี้อ่าเราทำไปที่หนึ่ง สองแล้วซ้ำด้านเดิมสาม สี่นะก็คือขวาซ้ายขวาขวานะคะ
เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วซ้ำห้า หก ซ้ำเจ็ด แปด โอเค อะ ต่อด้วย พอเจ็ด แปดใช่ไหมคะ
เราก้าวขาซ้ายมาชิด พร้อมเป็น cowgirl หนึ่งสองสามสี่ อะฮะ
แล้วกระโดดกางขาออก ห้า หก เจ็ด แปด สะบัดผมขึ้นมาสี่จังหวะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ไหมคะ พอหนึ่ง สอง สาม สี่ปุ๊บ
ก้าวขาซ้ายออกมา ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราเอานิ้วชี้อย่างนี้ค่ะ
ชี้มาที่สะโพกตัวเอง แอนก้นไปให้ข้างหน้าค่ะ นั่นแหละค่ะ
เช็คเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหันมาพดอะไรก็ได้ที่หนึ่ง
โพสอะไรก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้
แล้วก็มาถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วล่ะค่ะ กับสเต็ปที่เราเรียนมา

วันนี้ก็จบลงแล้วเนาะกับคลาส Girl Hip Hop ใช้เป็นวิธีการออกกำลังกายก็ได้
ทำให้เราสามารถมีร่างกายที่ลีนแล้วก็ผอมลงได้ด้วย สำหรับคลาสนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะบ๊าย
บายค่ะ
นี่นี่นี่นี่นี่นี่อุ้ยเธอชอบเค้กที่ก็ชอบอ่ะ อุ้ยแรง มากเลยอะ แค่นี้ฉันก็ชอบมากเลยเธอ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าท่าแซ่บมากแซ่บเวอร์วังอลังกิ้วมากๆนะคะ
จากจะได้หุ่นฟิตแอนดเฟิร์มแล้วเนี่ยยังเสริมบุคลิกด้วยนะเธอ
เขาเรียกว่าเสริมบุคลิกเพิ่มเติมความเป็นชะนีไทยให้ห่างไกลจากความอ้วนได้อย่างลงตัว
เอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
มันยิ่งขึ้นนะคะเรียกได้ว่าสนุกทวีคูณแบบว่า

ต้องขอบอกว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วเธอเดี๋ยวก่อน

แค่เสิร์ชว่าแม่บ้านประจันบานไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวเจอพวกเราจะเช็คให้ดูค่ะ

และถ้าเกิดอยากติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ
แต่สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะ